คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานต้อนรับวันวาเลนไทยกันเลยละกันนะคะ
สำหรับพี่อ้ำอธิชาติและคุณนัทมีเรีย
คือปกติคู่นี้เขาก็หวานออกสื่ออยู่เป็นประจำอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าวันคล้ายวันเกิดสาวนัทมีเรียที่ผ่านมาเนี่ย
ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเป็นปลื้มสุดเลยนะ

ที่สามีสุดหล่ออ้ำอธิชาติจัดให้
พร้อมข้อความโวยพรสุดซึ้งผ่านไอจีส่วนตัว
โดยพี่นัทบอกว่าสิ่งที่สามีร่ายยาวเนี่ย
เป็นสิ่งที่เขาเข้าใจในความรู้สึกของเธอ
ซึ่งเป็นปีแรกที่ไม่มีคุณแม่อยู่ร่วมในวันสำคัญค่ะ
ก็เพิ่งเสียคุณแม่ไปใช่ไหมคะเขาก็เหมือนกับรู้ว่า
เราก็เหมือนแบบเหลือคนเดียวละ

เขาก็จะดูแลต่อต่อไปให้ได้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้
เพราะคิดว่าคุณแม่ก็คงจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวก็คงมีแบบร้อยวันให้คุณแม่เดือนประมาณเมษา
ส่วนประเด็นข่าวของอดีตเพื่อนนักแสดงบอยพิรพล
สาวนัทไม่ขอพูดถึงนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
แต่เชื่อว่าเพื่อนจะสามารถผ่านปัญหาครั้งนี้ไปได้ค่ะ
นัทว่าจริงให้เขาเป็นคนตอบเองจะดีที่สุด
เพราะว่าแอนเขาก็ยังไม่ได้รู้อะไรเชิงลึกมากเหมือนกัน
รอเป็นกำลังใจในในเวลาที่เหมาะสมดีกว่า
ซึ่งพอเราไปเจอผู้จัดละครคนสวยพี่แอนทองประสม
และนักแสดงสาวธัญญาธัญเรศ
ทั้งคู่ก็เคยเป็นนักแสดงร่วมรุ่นเดียวกับพี่บอยพีรพลนะคะ
ก็เลยต้องขออัปเดตสักหน่อยว่าได้มีการพูดคุย
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันบ้างหรือเปล่า

มีได้ส่งกำลังใจหรือเข้าไปแบบอะไรอย่างนี้ไหมค
ยังเลยค่ะแอนว่าเขาก็คงยุ่งในเรื่องกระบวนการของเขาอะค่ะ
เราก็ห่วงนะก็ห่วงจิตใจอะไรอย่างนี้สงสารอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้แต่ส่งกำลังใจไปหาให้แบบทุกอย่าง
คือไปได้ด้วยดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตกใจนะคะเพราะว่าเราก็รู้ว่าคุณบอยเขาไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นนะคะ
คุณบอยไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนนะคะ
เท่าที่รู้จักเนี่ยก็เป็นคนใจใจเย็น ขี้กลัวด้วยซ้ำ
พอรู้จักเพื่อนเขาว่าคุณบอยไม่ได้เป็นคนทำ
เราก็เออโอเคก็โล่งใจว่าเพื่อนเราไม่ได้ทำ จริงๆแล้วก็มีดาราหลายคนนะคะที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณบอยพีรพลเนี่ยไม่ได้มีนิสัยที่เป็นคนอารมณ์ร้อนแต่อย่างใดนะคะ
ก็เป็นเสียงของเพื่อนดาราที่อยู่ร่วมรุ่นยุคเก้าศูนย์นะคุณบอยเนี่ย
คือดังมาพร้อมกับคุณแอนทองประสมคุณนัทมีเรีย
รวมไปถึงคุณธัญญาด้วยถูกต้องค่ะก็อันนี้ก็เป็นความรู้สึกจากเพื่อนนะคะ
ส่วนคดีความเดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไปนะ